แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ไฟไหม้บ้านเลยนะคะ

ทำเอาตายายแล้วก็หลานเนี่ยหนีตายกันพันละวันเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นในหมู่บ้านศิวะนครนะคะ
อยู่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าไฟกำลังโหมลุกไหม้บริเวณชั้นล่างของบ้านเลยค่ะ
จากนั้นก็ลามขึ้นไปติดห้องนอนชั้นสองอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งฉีดน้ำกันอยู่ ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ถามนางสมจิตลาบเปี่ยมวัยหกสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ช่วงเกิดเหตุค่ะสามีและหลานชายนอนอยู่บนห้องนอนชั้นสอง
ส่วนตัวเธอเนี่ยอาบน้ำอยู่ที่ห้องน้ำชั้นล่าง
ก็สงสัยเลยเดินออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ออกมาโอ้โหไฟไม่ดับนะคะแต่ไหม้อยู่เลยค่ะ
กำลังไหม้บริเวณผ้าม่านและที่นอนที่วางอยู่ชั้นล่าง

เธอเลยรีบตะโกนบอกสามีที่อยู่ชั้นสองเลยนะคะ

แล้วก็วิ่งหนีตายออกไปทางหลังบ้าน

ก็รีบจับมือหลานเปิดประตูบริเวณระเบียงชั้นสอง

ก่อนที่ไฟเนี่ยมันจะลุกลามทะลุขึ้นไปยังห้องนอนชั้นสองอย่างรวดเร็วนะคะ
ตำรวจสภเมืองสมุทรปราการก็คาดการณ์ว่า
สาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะไฟฟ้ารัดวงจร
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ